ให้ดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเราเล่าไปแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาแต่ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่เห็นคลิปภาพ แต่ล่าสุดเนี้ยมีการโพสต์คลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกเข้าไปขโมยของที่ร้านขายอะไหล่รถจักรยานยนต์แล้วก็ ครับ
ก่อน ค่ะเจ้าของอู่วิ่งตามนะคะ ถือท่อนเหล็กไปคว่างใส่คนร้ายคนร้ายสองคนค่ะล้มลงไปกับพื้น อ๋อนี่มีเพื่อนรออยู่นี่ โอ้โหนี่ยิงเข้าไปแล้ว

ยิงใส่ผู้ชายที่เป็นเจ้าของอู่อะค่ะ
เนี่ยนี่เจ้าของอู่ถอยมาแล้วก็

เหมือนรู้ตัวว่าถูกยิงแต่ว่ายังมีแรงวิ่งหนีเข้ามาก่อนนะ

แล้วคนร้ายทั้งสองคนก็ขับรถหลบหนีไป

เพราะว่าคราวนี้มันเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแบบจะ

รู้เลยว่าพฤติการคนร้ายเป็นยังไงบ้าง

ส่วนความคืบหน้าทางคดีเหตุการณ์นี้นะคะ

เพื่อขออนุมัติออกหมายจับได้เร็วนี้นะคะ